ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
คุณผู้ชมครับวิกฤตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ

และสำหรับครอบครัวที่มาในรายการเราวันนี้นะครับ
วิกฤตของครอบครัวก็คือโอกาสสำคัญที่แสดงให้เห็นความรัก
และความเอาใจใส่ความเสียสละของลูกผู้ชายคนหนึ่ง
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันก่อนครับ

ตอนนั้นก็ปล่อยให้ลูกสาวอยู่คนเดียว
โดยที่ว่าปิดบ้านหมดเลยเปิดแต่ข้างบ้านไว้ให้เขาเข้าห้องน้ำ
แต่พอวันนั้นไม่รู้เขานึกยังไงเขาออกจากพื้นที่
วันนั้นน้าโทรไปบอกว่าลูกเองข้ามถนนว่ะ
ตกใจมากเลยนึกว่ารถชนลูก
กลับมาก็ตัดสินใจออกจากโรงไก่
ชื่อธนพันธ์ศรีส่อง อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อาชีพค้าขายจ้ะ
บ้านหลังนี้มีกันสี่คน มีโดโด้ มีโปรแกรม
มีหมวยหมวยเขาก็เกิดมาปกตินี่แหละจ้ะ
เขามาเริ่มมีอาการผิดปกติก็เมื่อประมาณป ปสาม ปสี่
หมวยเขาจะมีอาการแบบเหมือลอย
แล้วก็คอเขาก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
พอพาไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์ประมาณนี้จ้ะ
แล้วก็ไปผ่าเพราะว่าคอมันใหญ่มาก
พอไปผ่ามาจากเหม่อลอยกลายเป็นแบบพูดจาแล้วเดินไป
เต้นไปร้องไป นึกอยากจะร้องเพลงก็ร้องอยากร้องไห้ก็ร้อง
จะมีเพิ่มเข้ามาช่วงนี้ก็คือขับถ่ายไม่รู้เรื่องถึงขั้นนั้นแล้วอะจ้ะ
เคยช่วยเหลือตัวเองได้จากแค่แบบล้างก้นล้างอะไรให้ปกติเพราะเขาอ้วนจัด
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ แบบไปเข้าห้องน้ำไปอะไรไม่ได้แล้ว
เราต้องไปล้างตัวเขาอีก
ช่วงที่ครอบครัวเริ่มแย่เริ่มไม่มีตังค์ใช้แล้วของขายไม่ได้
แล้วไอ้ค่าที่ว่าจะไปไปลงทุนวันต่อไปอะไม่ได้ไง
ไม่มีอะไรสักอย่างก็คิดว่าจะทำยังไงหาเงินมาให้ลูกให้ได้
มันไม่มีทางไป แล้วลูกสาวก็มีอาการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ก็เลยแบบชักหน้าไม่ถึงหลัง
ก็เลยตัดสินใจกู้นอกระบบ
รายวันกู้มาก็ เอามาใช้มากินแล้วก็จ่ายทุกวันแบบจน

บางวันผมแทบไม่มีตังค์ไปโรงเรียนเลยอย่างนี้
แม่ก็ออกมาดูแลพี่สาวจะไม่มีอะไรครับ
ถึงจะไม่มีอะไรจะกินขนาดนี้เลยไง

ต้องพึ่งพึ่งน้าพึ่งแม่

โปรแกรมกินข้าวยังอะไรลูกยังเลยมาที่แม่จะทำกับข้าวกิน
อะไรอย่างนี้นะเออเอากับข้าวมาอะไรมา
ย่าก็ทำอย่างนี้ตลอดปกติ
ทีนี้แบบมันแย่ สงสารครอบครัว แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่เรียนแล้วอย่างเงี้ยจะออกมาทำงาน ก็จะเป็นลูกมือเขาคอยแบบช่วยเขาจับที่นอน ตัดที่นอนเย็บที่นอนเงี้ย

รายได้ก็วันละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยครับต่อวันครับ
เงินที่โดโด้ให้มาได้มาเนี่ยเขาจะใส่กระปุกไว้ให้แม่เลย
ผมก็จะทำงานช่วยแม่ใช้หนี้ไปเรื่อยก่อน
เพราะว่าแบบอายุเราก็ยังไม่ครึ่งเด็กอยู่เลย

ผมคิดว่าแม่ทำงานหนักครับ

ผมก็จะลุกตื่นไปกับแม่ด้วยครับ
ก็ไปช่วยแม่ยกของ
เวลาหนูง่วงหนูก็นอนเฝ้าของไว้ก่อน
กำลังใจของผมที่สำคัญที่สุดก็คือ

แล้วก็แม่แล้วก็น้องครับ
ที่แบบคอยให้กำลังใจผมอยู่ข้างหลัง

คอยแบบเลี้ยงดูพี่สาวกันสองคน

อยากให้แม่แบบอยู่อย่างสุขสบายมั่ง
ครับ เป็นไปได้ก็อยากให้พี่สาวหายไวๆดีขึ้น
แล้วก็ กลับมาใช้ชีวิตคนปกติทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
ชายก็อยากโตขึ้นก็อยากให้แบบเรียนสูง

สงสารลูกตัวเอง โทษตัวเอง

ถ้ามีเงินสักก้อนก็อยากได้ให้อยากได้มาให้แม่ลงทุนใช้หนี้
แล้วก็เอาไว้เลี้ยงดูพี่สาว แล้วก็เอาไว้ส่งน้องเรียน

แต่ความรักที่มีให้กันของคนในครอบครัวก็เหมือนกลีบกุหลาบที่โรยอยู่ในหัวใจ

ช่วงหน้าในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ทำงานเหนื่อยแล้วก็เคยท้อกับชีวิต

เคยคิดที่จะหนีออกจากบ้าน
ก็รู้สึก อีกใจหนึ่งก็สงสารพี่ทำไมแบบพี่ต้องเป็นแบบนี้ด้วย
แล้วก็ ถ้าเราไม่ดูแล ช่วยแม่แล้วใครจะดูแลเขา